ผัวไปถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อยผู้หญิงเลย
ต่อยผู้หญิงแล้วระหว่างนั้นถือปืนอยู่ด้วยตลอดเวลานะ

เอาเข้าใจผิดอะไรกันขนาดนี้ดูคลิปก่อนครับ
มันมีปืนกันเนอะ
ไอ้อุบัตินี่
เขาเอามาโพสต์บอกว่าโหดร้ายกันจังพากันมาคนละกระบอก
ท่าสารานครศรีธรรมราชจะเคลียร์หรือมาฆ่านะฮะ
คือฝั่งคู่กรณีพาสามีมาด้วย

ขู่กันแบบที่เห็นในคลิปอ้างว่ามาเคลียร์
คุยกันได้ไม่นานครับผู้ชายต่อยหน้าผู้หญิงเขาให้
แล้วชักปืนจะยิงดีนะคนผ่านมามาช่วยเอาไว้
เหตุการณ์นี้มีคุณยายที่นุ่งผ้าถุงอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เห็นท่าไม่ดีท่านก็วิ่งไปห้ามไปปราม
แล้วญาติญาติที่อยู่ในบ้านก็มาช่วยกันห้ามต่อ

คือซื้อโปรโมชั่นโบท็อก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งภายใต้เงื่อนไข

แต่คู่กรณีเนี่ยพาเพื่อนมาพ่วงใช้ด้วย
เลยพาสามีนะครับมาบุกบ้านแบบนี้
ผู้เสียหายนะครับที่เป็นผู้หญิงได้รับบาดเจ็บที่ตากับนิ้วนะครับ
จากผู้ชายที่อยู่ในคลิปเข้ามาทำร้ายตอนโต้เถียงกันนะฮะ

ส่วนสาเหตุคาดว่าจะมาจากการสื่อสารกันไม่เข้าใจแหละ
แต่ชาวเน็ตเห็นเหตุการณ์ถล่มกันยับเลยครับ
บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงแค่ตบก็รุนแรงแล้ว
นี่พกปืนมาด้วยนะฮะ
ไม่พยายามฆ่าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอันนี้ชาวเน็ตวิจารณ์นะ
พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาสองวันแล้วนะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็มาแจ้งความ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าทั้งสองฝ่ายรู้จักกัน
คนที่เอาปืนมาขู่เนี่ยก็ถูกจับแล้ว
แจ้งข้อหาไปแล้วทั้งบุกลุกทั้งพกปืน

จากการตรวจสอบคือปืนไม่มีกระสุนนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยรอใบแพทย์อยู่นะครับ
ว่าจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยได้ขนาดไหนฮะ
ว่าสาหัสไม่สาหัสยังไงนะครับ